อีกคนคุณผู้ชมให้ดูหน่อยขนแรงงานต่างด้าว
อันนี้ อันนี้ สนุกอันนี้ สนุกแล้วต้องถ่ายอัดเข้าไปกี่คนใช่ไหม เออเออ
มาแบบนี้ค่ะแหมต้องสงสัยเห็นรถแบบแปลก

เจ้าหน้าที่ก็พยายามพยายามค่ะ

พันอยู่กับตัวฝั่งตรงข้ามเลยนะ แปด เต็มที่แล้ว พี่ให้เท่าไหร่ แปด อ่า เดาเท่าดอมเลย ก็แปดเหมือนกัน น้ำแข็งถ้ามากกว่านี้แล้วมันไม่รู้แขนใครขาใครนะ
ดอมให้แปดคุณผู้ชมให้มากหรือน้อยกว่านี้

ตำรวจทางหลวงอายุทยาเนี่ยขับรถตามไล่ล่ากระบะคันนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาเปิดไซเรนประกาศให้หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
แต่คนขับหนีหนีเข้าซอยจนไปจนมุมอะลานดินท้ายซอยอะค่ะ
แล้วตอนนี้คนขับกระบะนะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็น
เขาเปิดเปิดประตูปั๊บลงมาแล้วยกแขนแบบยอมมอบตัว
ฉันยอมแล้วยอมแล้วตรวจสอบในรถ

จะเฉลยยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออจะเฉลยแล้ว
ดูคนดูบอกฉันว่าสิบห้า โอ้โห โอ้โหพี่พี่สุธีบอก
สิบหก มันจะอยู่ได้ยังไงแปดนี่บาง คนบอกสิบ สิบเอ็ด โอ้โห
โอ้โห เออ คุณผู้ชมเอาความเป็นจริงความเป็นจริง
นี่ค่ะมานั่งนั่งอยู่นี่แต่ว่ายังเบลออยู่ใช่ไหม
นี่แปดเห็นไหมข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้างหลังอีกสาม แปดครับคุณผู้ชมฮะ
เบิร์ตผู้ชายอะเจ็ดคนอ่า
ผู้หญิงคนแปด ไม่ใช่ผู้หญิงห้าคน สิบสอง
นะ วันนี้ไงออกมาเรื่อยๆเลยฮะ ใช่โหลหนึ่งค่ะ เห็นไหม
แต่ผู้หญิงตัวเล็ก เออนี่แหละและทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีหนังสือเดินทาง
ไม่ได้มีเอกสารเข้าประเทศแต่ละคนเนี่ยหือหิวโซเลยอะ
กันมาในรถหลายชั่วโมงไม่ได้แวะกินอะไรไงจอดไม่ได้
ถ้าเกิดจอดนี่โดนจับแน่ๆค่ะก็จิบน้ำแก้หิวนั่งตักนั่งขี่กันไปอยู่อย่างนั้นนะคะ
ตำรวจทำไงรู้ไหมหิวใช่ไหมโรตีสายไหมไหมล่ะอะรอเจ้าหน้าที่เอาข้าวกล่องมานี่
ม้วนโรตีสายไหมกินกันก่อนค่ะระหว่างรอเข้ากล่อง
มันเกิดขึ้นที่อายุทยา สายไหม ใช่ใช่ ของดีของดังอายุทยาไง
ทีนี้ตอนที่คนขับเนี่ยนะคนขับเนี่ยเป็นคนจังหวัดตากในซ่าแสงสว่าง
เขาเล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่าผมเนี่ยรับแรงงานต่างด้าวมาจากชายแดนเมียนมา
เดี๋ยวจะไปส่งที่วังน้อยอายุทยาผมได้ค่าจ้างนะนะคนละพันห้า

แรงงานต่างด้าวแต่ละคนเนี่ยเขาจะเสียค่าในหน้ามาอู้
บางคนก็หมื่นห้าบางคนก็สองหมื่น
แต่เนี่ยสุดท้ายมาโดนตำรวจจับอันนี้ตอนที่ตำรวจเขาแจกเขากล่องใช่ไหมเมื่อกี้กินโรตีสายไหมมาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนค่ะ ครับ
กินข้าวอิ่มหนำแล้วไม่ได้ปล่อยไปนะเขาก็ต้องเอาตัวคนขับไปดำเนินคดีที่สภ.วังน้อยก่อนแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องประสานทางตรวจคนเข้าเมืองก่อนถึงจะผลักดันกลับประเทศต่อไปเอากินข้าวมันไก่กันหลังจากโดนจับมาโหเข้าใจสภาพเลย ผม
ผมขอร้องคุณตำรวจอย่างได้ไหม ไอ้เวลาจับแบบนี้ นะครับ อืม ค่ะ
จับแบบนี้ก่อนนักข่าวจะไปถึงเนี่ยคุณตำรวจช่วยเปิดประตู
แล้วก็ถ่ายถ่ายในรถหน่อยว่าไอ้สิบสองคนเนี่ย
นั่งกันยังไง เขาอยู่กันในสภาพไหน
คืออยากเห็นว่าตอนที่ยังไม่ต้องลงมานะตอนเปิดแล้วก็อัด
แล้วก็นั่งตักกันอยู่แบบนั้น อีท่าไหนใช่ไหม เออคิด
แต่ชอบจินตนาการคนดูมากเลย ทำไมทำไม
บางคนบอกสามร้อย ตอนที่เดาว่ากี่คนบอก เฮ้ย
สามร้อยคุณผู้ชมเอาความเป็นจริงบ้าง